คุณผู้ชมคะทางกองทัพไทยเตรียมจัดทำสารคดีและหนังสือรวบรวมพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในฐานะที่พระองค์ท่านทรงเป็นจอมทัพไทยและเผยแพร่ต่อสาธารณะนะคะ

แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ

ประจำธรรมเนียบรัฐบาลได้ร่วมลงนามแสดงความอาลัย
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
บริเวณห้องสีเหลืองตึกสันติมัยตรีธรรมเนียบรัฐบาล
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้ร่วมลงนามแสดงความอาลัย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วย
ทั้งนี้ข้าราชการเจ้าหน้าที่และสื่อมวลชน
พร้อมใจกันสวมใส่ชุดสีดำ
เข้าร่วมลงนามแสดงความอาลัย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นจำนวนมาก
ขณะที่พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่าง
ผู้บัญชาการทหารอากาศนำนายทหารชั้นผู้ใหญ่
ข้าราชการลูกจ้างพนักงานราชการของกองทัพอากาศ
จัดพิธีลงนามถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์

ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
กองทัพไทยยังจัดเตรียมทำสารคดี
และหนังสือรวบรวมพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรมิน

เพื่อเทิดพระเกียรติในฐานะที่ทรงเป็นจอมทัพไทย

นอกจากนี้นะคะหลายหน่วยงาน
เช่นคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล

และสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร

ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมิน
มหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ